เอาละครับไปที่จังหวัดหนองคายกันบ้าง
ไปดูว่ารอยเท้านี้

คือชาวบ้านเขาเชื่อว่า มันเป็นรอยเท้าเสือครับ เออ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายคุ้มครองสัตว์ป่าส่วนอนุรักษ์สัตว์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบอุดรธานีครับ
ลงพื้นที่บ้านสะพานพุทธตำบลสะพานพุทธ
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าพบรอยเท้าสัตว์
สงสัยว่ามันจะเป็นเสือนะครับ
นายสันติกรยาผู้ใหญ่บ้านสะพานพุทธเล่าบอกว่า
กลางดึกคือวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาเขาขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ออกไปตรวจสอบความเรียบร้อยในหมู่บ้าน
จู่ไปเจอสัตว์ตัวหนึ่งครับมันยืนห่างไปประมาณร้อยเมตรก่อนนะ
เมื่อตาต่อตามาประสานเห็นไฟฉายปั๊บตาเป็นสีแดง

จากนั้นสัตว์ก็เดินเข้ามาหาคราวนี้ห่างเหลือสิบห้าเมตร
ผู้ใหญ่บอกไม่ได้การแล้วชักปืนลูกซองยาวออกมา
แล้วก็ร้องขู่มันด้วยนะสัตว์ตัวดังกล่าวก็เลยวิ่งหนีไป
ทั้งนี้คาดว่าน่าจะเป็นเสือที่ยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอสังคม
ที่อาจจะเข้ามาถึงเขตอำเภอศรีเชียงใหม่ก็เป็นไปได้
นายโนรีตะถาท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองสัตว์ป่า
ส่วนอนุรักษ์สัตว์เปิดเผยว่า
เท้าเสือน่ะนะกล้องเนี่ยสามารถจับภาพเวลากลางคืนได้
คือหัวหน้าบอกว่า สัตว์ตัวนี้มันคล้ายสุนัข
วิ่งผ่านกล้องไปมาครับเอาฟังหัวหน้าเล่าครับ
ไม่ใช่หมาเขา แล้วก็รอยรอยที่เห็นอยู่นี้
ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหมาชาวบ้านหรือว่าถ้าเป็นสัตว์ป่าก็
ก็ที่จะเป็นไปได้นะครับแถวนี้ข้อมูลก็คือ
มีเรื่องร่องรอยการพบเห็นคือหมาจิ้งจอกกับหมาในประมาณนี้นะครับ

ถ้าเสือก็เวลาวิ่งธรรมดาอย่างนี้ก็ไม่น่าจะเห็นรอยเล็บ
ครับหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองสัตว์ป่ายังระบุด้วยว่า
เพื่อความสบายใจของชาวบ้านไม่ต้องห่วง
หัวหน้าสั่งแล้วให้เจ้าหน้าที่บางส่วนยังอยู่ในพื้นที่
พิสูจน์ให้ได้นะครับว่ารอยเท้าที่พบมันเป็นรอยเท้าอะไร
เสือหรือเปล่าชาว บ้านจะได้สบายใจนะครับ ค่ะ
เดาเมื่อกี้ผิด